มันขึ้นมาเองอะค่ะ
ลิฟต์ไม่ขยับเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้กดออกได้ไหมครับ อ่ากดเปิดเลยมาเปลี่ยนลิฟต์ตัวใหม่เลยอะครับ กดเปิดเลยเหรอคะ เปิดเลยเหรอคะพี่ มันเปิดไม่ได้เลยอะค่ะพี่ ใช่ค่ะ เปิดไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยว
คือมันตอนแรกอะมันมันหยุดก่อนค่ะ